ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งน่าจะมีอายุและผมขาวแล้วนอนอยู่หน้าวัด

แค่ถามน้ำตาก็ไหลเลยกับคำตอบ
ปกติแล้วเวลามีใครเอาหมาเอาแมวไปปล่อยที่วัดก็ว่าใจร้ายแล้วนะครับ ใช่ค่ะพี่
คำตอบของคุณลุงคนนี้บอกว่าลูกหลานเอามาปล่อยเขาไว้แบบนี้
นี่แหละเลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนที่เขาฟังคำตอบน้ำตาไหล

คุณลุงต้องมานอนแล้วช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะ
รองเท้าไม่มีใส่เสื้อใส่กางเกงอุ้ย
ผ้าห่มก็ไม่มีมานอนขดตัวคุดคู้อยู่ตรงนี้ครับ
คุณลุงนอนอยู่ที่กลางถนนหน้าวัดครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการและสังคมอบตหนองละล่อก็ลงพื้นที่ไป
ไปตรวจสอบหน่อยหลังจากที่ มีพลเมืองดี เขาแจ้ง มา หนูมาจากไหนนั่งคุยกันก่อน
ไปเจอคุณลุงคนนี้ครับอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวบ้านบอกว่าคุณลุงเนี่ยเขามานอนอยู่แถวหน้าวัดเขาโพ
นั่นคือพิกัดที่ไปเจอคุณลุง ลุงบอกว่า
หลานเอามาปล่อยไว้หน้าวัด โอ้โหคำตอบนี้
คือฟังแล้วมันจุกและเจ็บในใจมากนะฮะ
เอาหมาเอาแมวมาปล่อยที่วัดนี่ก็ว่าบาปแล้วนะ
นี่เอาคนทั้งคนแล้วมีอายุแล้วอะ
แก่แล้วผมขาวแล้วเอามาปล่อยแบบนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
ทุกคนก็สงสารฮะแล้วก็มองว่าลูกหลานทำแบบนี้นี่ใจร้ายเกินไปแล้ว
แล้วขาคุณลุงก็ไม่ค่อยจะดีด้วยฮะตาก็ฝ้าฟางด้วย
บอกว่าตอนนี้คิดถึงมากเลยก็คือคิดถึงป้า
คิดถึงคนรักนะฮะไม่ได้เจอหน้ากันเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ล่าสุดฮะ
เจ้าหน้าที่พอตรวจสอบพูดคุยแล้ว
คุณผู้ชมและน้องชมพู่เอาอีกแล้วอะฮะพลิกอีกแล้วอะ

เมื่อสักครู่นี้เองบอกว่าติดต่อกับลูกสาวคุณลุงได้แล้ว
แล้วลูกสาวยืนยันว่าไม่มีใครเอาพ่อไปปล่อยทิ้งแบบนั้น เอ้า
พ่อเดินทางมาจังหวัดระยองด้วยตัวเองครับ
เพราะอาการหลงลืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวคุณลุงส่งให้กับลูกสาว

จากชนบุรีเดินไปโผล่ที่ระยอง

โชคดีว่ามีคนไปเจอเจอและแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ

คุณลุงย้ำอีกครั้งเริ่มมีอาการหลงลืม

เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากลูกหลานให้ดูแล

ลืมต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัย
ถึงมือลูกสาวแล้วก็ขอให้คุณลุง
แข็งแรงปลอดภัยนะครับดูแลให้ดีนะฮะ